เอาก็เตือนกันไว้เอาข่าวนี้มานำเสนอ
จะโทษใครก็ไม่ได้ก็ต้องโทษตัวเองด้วยหนึ่ง

เรื่องนี้นะครับมีแม่ค้าคนหนึ่ง

กระเป๋ามีทรัพย์สินมีค่าทั้งเงินทองทั้งเครื่องเพชรนะครับ

เพื่อไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ

ตกลงฉันล็อกรถหรือไม่ได้ล็อกรถ
หรือกดรีโมทแล้วมันไม่ล็อกเนี่ยนะครับ
เรื่องนี้ทำให้ทรัพย์สินมีค่าของเธอนั้นหายไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาตรวจสอบเหตุคนร้าย
ขโมยกระเป๋าสะพายใส่เครื่องเพชรที่วางไว้อยู่ในรถยนต์
อายุสี่สิบเก้าปีแม่ค้าหมูยอกุญเชียงตลาดสดสุรนคร
หลังจากที่เธอนั้นจอดรถทิ้งไว้

เจ้าของรถเล่าให้ฟังบอกว่าจอดรถทิ้งไว้

ก่อนที่จะลงไปแล้วก็เดินออกกำลังกาย สามสิบ นาที
พอกลับมาที่รถพบว่าประตูไม่ได้ล็อก
พอสำรวจในรถก็พบว่ากระเป๋าสะพายสีดำที่วางไว้
เบาะด้านหลังถูกขโมยไปแล้ว
ในกระเป๋ามีเงินสด ห้าพัน บาท
เครื่องเพชรหนึ่งชุดประกอบด้วยแหวนเพชรสามวง
แล้วก็สร้อยข้อมือ๑เส้นรวมมูลค่าถึง๑๒๐๐๐บาท
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าเจ้าของรถ

อาจจะล็อกกุญแจแบบรีโมทแต่ไม่สนิท
หรือว่าลืมล็อกทำให้คนร้ายอาศัยจังหวะ
่องเข้าไปเปิดประตูรถขโมยทรัพย์สินไป
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีเหตุคนร้าย
งัดเบาะรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
มาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะแห่งนี้
ขโมยทรัพย์สินศูนย์หายไปแล้วหลายรายการนะครับ
คือต้องเน้นย้ำนะคะเวลาที่ลงจากรถแล้ว
ไม่ใช่แค่ล็อกแล้วก็หันไปดูสัญญาณไฟอย่างเดียว
ช้าอีกสักสองวินาทีคุณผู้ชมไปดึงประตู